กินแทนน้ำยายขอตังค์ร้อยหนึ่งดิ

ยายตายเลยพี่เบิร์ตแล้วลากศพยายเอาไปทิ้ง

ถึงตายเลยค่ะแล้วก็จุดที่เลือกแทงเลือกแทงคอ เลือกแทง อกอีกสาม โอ้ โห
เนี่ย หลานยี่สิบแปดแทงยายอายุเจ็ดสิบเก้าคุณผู้ชม สำคัญทั้งนั้น
ศพของคุณยายอยู่ตรงนี้ค่ะแต่หลานหายตัวไปแล้วนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจสพเมืองขอนแก่น
ก็ต้องประสานทางแพทย์นิติเวศไปตรวจสอบศพของคุณยายเผาค่ะ
อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วเสียชีวิตอยู่ที่สวนผักริมลำน้ำพอง
ที่บ้านท่าแก่ตำบลศิลานะคะที่ขอนแก่น
ทีนี้ เบื้องต้นเนี่ยพอไปดูศพของยาย
ก็โดนแทงมีดแทงเข้าที่คอเนี่ยที่วงอยู่เนี่ยค่ะ
เอามาทิ้งไว้ตรงกระมังล้างจานรอยเลือดยังอยู่
นั้นไม่ใช่คราบทำอาหารไม่ใช่คราบจากถุงแกงนะ
เลือดของยายโอ้ยแทงคอแผลหนึ่งแทงอกยายอีกสาม
ทีนี้รอบนั้นเจอเป็นแบบเป็นเลือดเป็นกองเลือด
รองเท้ารองเท้าคงจะเป็นรองเท้าของหลานนะคะ
รองเท้าแตะหูคีบอะนะคะแล้วในบ้านนี้เนี่ย
ตำรวจไปเจออะไรบ้างอะขวดเหล้าขาวหกขวด
เบียร์อีกขวดนึงเครื่องดื่มชูกำลังกระติกน้ำต่าง
ก็ถึงบอกไงว่าเขาดื่มแทนน้ำก็คงทำให้เมาอะ
คุยกับน้องชายของคุณยายก็คือคุณลุงยืนยง
อายุห้าสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังบอกว่าหลานที่หายตัวไป
มันชื่อสุรวิทย์อายุยี่สิบแปดปีสุรวิทย์เนี่ยเคยทำงานที่กรุงเทพ
พอกลับมามาอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ๊ยวันเนี่ยนะ
กินเหล้าแทนน้ำเมาหัวราน้ำเลย
แล้วก็ชอบมาขอตังค์ยายเนี่ยจะเอาไปซื้อเหล้า
ทีนี้ตำรวจสพเมืองขอนแก่นค่ะ ไปคุมตัวได้
คุมตัวสุรวิทย์หลานชายเนี่ยแหละตอนนั้นกำลังจะหนีนะ
ไปจับได้ตรงถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนี่นี่มานั่งอยู่ต่อหน้าตำรวจนะ
ใส่กุญแจมือแล้วก็โอ้โห คือเขาบอกว่า
สุรวิทย์ไหนลองบอกสิทำยายใช่ไหม
เขาก็รับสารภาพนะว่าก่อเหตุแทงยายเสียชีวิตจริง
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
รักกันมาก
มากรักกันรัก เป็นใคร คนเดียวที่
บ้านครับผมไม่ค่อยมีเพื่อนครับ
ทำไปโดย อารมณ์โกรธ ขุ่นเคือง ใช่ไหมอารมณ์ชั่ววูบขาดสติ ใช่ ผู้กำ

นี่แหละหลานรักเนี่ยไปขอตังค์ยายร้อยหนึ่งจะไปซื้อเหล้า
แล้วยายปฏิเสธทีนี้พอไม่พอใจเนี่ยเอามีดมาแทงยายแบบนี้
ก็ต้องโดนดำเนินคดีล่ะค่ะข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็อาการทางจิตเวทจะมีหรือเปล่าหลานคนนี้
เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจอีกทีอีกทีหนึ่งนะคะ ครับ